จริงนะคะแต่ดับร้อนด้วยความหวานความเย็นของคู่นี้ดีกว่าค่ะ
คู่นี้ก็คบหาดูใจกันมานานนานเจ็ดปี

คุณทันธนากรกับคุณยุ้ยจิรนันนะคะ
วงคู่กันมาอัปเดตเรื่องงานวิวาที่จะเกิดขึ้นต้นปีหน้าแล้วนะคะ
พร้อมกับชี้แจงถึงความประทับใจที่เกิดขึ้น
ก็คือแก๊งเพื่อนเนี่ยเขาเซอร์ไพรส์จำลองงานแต่งที่ภูเก็ตนะ
พี่ยุ้ยพี่ทันเขาบอกโอ้ยประทับใจสุดเลย
แล้วก็อัปเดตงานแต่งงานจริงที่จะเกิดขึ้นที่สระบุรีปีหน้า
ว่าตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าคืบหน้าไปมากแล้วนะคะ
เมาส์เลยนะคะเชิญแขกไปเลยพันคนชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวจัดเต็มคนละ
ชุดบอกเลยว่างานช้างแน่นอนค่ะ เขาเซอร์ไพรส์เราสองคนหลังจากที่เราถ่ายพรีเวดดิ้งเสร็จ
แล้วก็เหมือนซ้อมแหละแต่ว่าก็ยังยังไม่ใช่งานแต่ง
เหลือแค่แจก การ์ด เดือนหน้าทั้งเดือนจะเป็นเดือนที่แจกการ์ดแล้วค่ะ ก็ แจกการ์ดครับ
ก็เตรียมไว้จริงน่าจะประมาณ หนึ่งพัน พันหนึ่ง
เอาล่ะแต่ว่าถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไง
ว่าสถานที่แล้วก็วันเวลาที่แน่ชัดนะคะ

คู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ลุ้นแล้วก็เชียร์กันมานาน

กับงานช้างงานแต่งงานห้าชุด